เอาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยนะคะ
พฤติกรรมคนขับรถเมย์สายหนึ่งศูนย์แปด
วิ่งระหว่างเดอร์มอร์ท่าพระกับอนุสวรีชัยสมรภูมิ
ถามว่าพฤติกรรมเป็นแบบไหนขับรถหน้าหวาดเสียวบีบแตรตลอดเวลา
ด่าทอคนใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
แล้วคุณคะพูดคนเดียวเพ้อค่ะพฤติกรรมน่ากังวลมาก
แล้วคุณคะเขาต้องดูแลผู้โดยสารกี่ชีวิตบนรถนั้น
ไปดูพฤติกรรมของเขาแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เออไปโดนอะไรมาไปโดนตัวไหนมาเนี่ยฮะทำไมถึงดีดได้ขนาดนี้
ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวที่ตั้งคำถามแบบนี้ดิฉันว่าเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ของชาวเน็ต
ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งคำถามแบบเดียวกันเลยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับตั้งคำถามว่า
ร้อยแปด แฮชแท็กดีด ใช้เกณฑ์อะไรในการหาคนขับ
ก็จริงนะตั้งคำถามได้ดีมากค่ะ
คุณผู้โพสต์ค่ะใช้เกณฑ์อะไรหาคนขับ
แล้วคุณต้องรับผิดชอบผู้โดยสารอีกกี่ชีวิตที่ร่วมทางกับคุณนะคะ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามบริษัทเจ้าของรถเมล์รายนี้ถูกไหม คุณสุวรรณากำมัชพลเป็นเจ้าของบริษัทกำมัชพลจำกัดผู้ประกอบการรถโดยสารเอกชนร่วมบริการกับขสมก. ค่ะใช่
บอกว่าทางบริษัท ทราบเรื่องแล้วสั่งปลดเรียบร้อยแล้ว
ปลดพนักงานขับรถรายนี้แล้วฐานไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่
และทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียง คุณสุวรรณาบอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้ว
พนักงานขับรถคนนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียงสองวันอุ้ย
เพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียงสองวันแล้ววันนี้ที่เห็นเนี่ยที่ขับเนี่ย
วันแรกที่ขับรถ ขับรถ อาจจะยังไม่ชินไง
ขับรถวันแรกอาจจะต้องสร้างให้ให้ตัวเองตื่นเต้นไง ไม่น่าใช่นะ
เป็นวันแรกด้วยทีนี้คุณผู้ชมค่ะระหว่างทางเนี่ย
คือผู้โดยสารเขาถ่ายคลิปแล้วเขาก็ไม่สบายใจ ค่ะ
และระหว่างทางที่ผู้ชายคนนี้ขับรถเนี่ยนายท่าก็เห็นท่าไม่ดีแล้ว
ท่าเห็นท่าไม่ดีค่ะก็เลยไล่คนขับคนนี้ลงจากรถ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็หลบหนีไปเลยถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาหลบหนีไปไหน
เพราะว่าตามตัวเขาไม่ได้ล่าสุดนะคะ
ขอสมกหรือองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้มีการปรับเงิน
ผู้ประกอบการรายนี้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท
ฐานรับพนักงานเข้าทำงานโดยขาดการตรวจสอบคุณสมบัติให้ถี่ถ้วน
พร้อมทั้งมีคำสั่งให้กำชับดูแลพนักงานให้มากกว่านี้
ตายแล้วเราจะอยู่กันแบบนี้หรือชาวกรุงเทพ
ตรวจสอบคุณสมบัติหน่อยใครที่จะมาเป็นคนขับ

หรือว่าตรวจปัสสาวะด้วยก็ได้ว่ามีสารเสพติดด้วยหรือเปล่า ใช่ค่ะ